กันที่ข่าวแรกค่ะตัวแม่นักร้องสายมูยกให้เลยนะคะสำหรับพี่จิ้งหรีดขาวค่ะ
กี่งวดกี่งวดก็เฮงเฮงปังปังมาหลายต่อหลายงวดแล้วนะคะนี่แหละค่ะเฮงทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเครื่องราง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพกเครื่องรางไว้ตลอดเวลาหรือเปล่านะคะกับแก่นมะขาม
ที่ตอนนี้เนี่ยพี่จิ้งหรีดขาวเขาเชื่อเหลือเกินแล้วก็บอกเลยว่าโอ๊ยทำแทบไม่ทัน
ใครก็อยากได้อยากมีเหมือนเธอแต่เรื่องความเฮงความปังก็ยังมีต่อเนื่องค่ะ
ลอตเตอรี่ที่ผ่านมาหลายต่อหลายงวดมีชื่อจิ้งหรีดขาวถูกแทบทุกงวด
ส่วนรอบหน้าเนี่ยพี่จิ้งหลีดขาวเขาจะไปทัวร์แล้วก็ไปทำบุญที่ไหน
ตอนนี้สำเร็จแล้วค่ะแล้วเห็นโอ้โหองค์พระสำเร็จรู้ล่วงไป

กุศลแรงลอตเตอรี่ด้วยไหมคะ?
ส่วนหนึ่ง ค่ะ

เสียงโชคแต่ว่าถ้าได้มาพี่ก็เอาไปทำบุญ

เกือบหมดอะ มาค่ะเป็นไงบ้างคะปีนี้?
ปังมากตอนนี้ทำไม่ทันเลย
ขอบคุณนะขอบคุณแจ๊กกะลินมากเลย

ทุกงวดแต่ไม่มากแต่ถูกทุกงวด

เพราะว่าชีวิตเรามันเหมือนว่าทำงานเยอะ

ตอนนี้ตั้งหลักว่าถ้าว่างปั๊บทำบุญปุ๊บเลย คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะไม่ได้สายมูอย่างเดียวนะก็ตั้งใจทำบุญแล้วก็ทำความดีตั้งใจทำงานด้วยไม่งั้นไม่รวย